ก็ได้ทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศครบแล้วนะครับ
และที่สำคัญครับทุกฐานหลังจากนี้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนั้น
สามารถชี้วัดคะแนนในการตัดสินแชมป์ได้เลยครับ
พลังทักษะสร้างทีมแกร่งเพื่อปลูกฝังให้กับเด็กๆได้เล่นกีฬาตั้งแต่ยังเล็ก
เป็นบทเรียนนอกตำราเป็นวิชานอกห้องเรียน
เมื่อวานนี้ครับสนามห้าโซนกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออก
รุ่น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของรอบคัดเลือกระดับภูมิภาค
ได้แปดทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วประกอบไปด้วย
ทีมพระหารุทัยคอนแวนเอทีมโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินเดชานะครับ
คุณชายงสกุลบริรักษ์ผู้อำนวยการบริหารธุรกิจผลิตภัณฑ์นม
และโภชนาการบริษัทเนสเล่ไทยก็บอกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ตัวแทนครบสี่สิบแปดทีมทุกรุ่นเพื่อเข้าไปชิงแชมป์กันในระดับประเทศ
ผลตอบรับก็ดีเกินค่าสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับนักกีฬาทุกคน
คือรายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่ควรพลาดก็ตัดสินผลแพ้ชนะได้ทันที
รวมถึงคะแนนพิเศษการทำสกอร์ด้วยการยิงกับการหม่ง
ตรงนี้เป็นตัวช่วยที่ให้ความแตกต่างได้เลยครับ ทุกๆจุดเนี่ยมันมีคะแนนที่เป็นคะแนนสำคัญเพราะถึงเวลาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะมีการเฉือนกันไม่เยอะ เพราะฉะนั้น ทุกๆคะแนนทิ้งลำบากอย่า
ฐานเนี่ยเป็นบางฐานที่บางที จะมีจะมีเรียกว่ามีสิ่งขวางกั้นที่ เรียกว่าต้องใช้เวลามากกว่าฐานอื่นก็คือฐานที่เป็นดอก ฐานนี้ก็ ฝึกซ้อมกันให้เต็มที่โดยเฉพาะยิ่งรุ่นที่เป็นรุ่น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีที่
ซึ่งเป็นการเดาะในแบบที่ต้องพาฟุตบอลเคลื่อนไหวไปข้างหน้าด้วยครับ สำหรับไมโลฟุตซอล สองพันยี่สิบ พลังทักษะสร้างทีมแกร่งจะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่สนามไนท์อัพอารีนาลำลูกกา ติดตามการแข่งขันไมโลฟุตซอล สองพันยี่สิบ พลังทักษะสร้างทีมแกร่งได้ที่ Facebook
นเพจไมโลไทยแลนด์แล้วก็ไทยรัฐทีวีกันได้ต่อเนื่องทุกสัปดาห์ครับ